นาฬิกาห้านาทีแล้วติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาส่งเฟสเข้ามา
ให้กำลังใจทั้งโค้ชเอกแล้วก็เด็กกันเยอะมากเลยนะครับ
นี่เราอยากจะเก็บรวบรวมข้อความทั้งหมด
ตั้งแต่วันที่เราปฏิบัติภารกิจค้นหา

อยากจะเย็บเล่มแล้วก็ให้โค้ชเอกยื่นให้โค้ชเอก

รวมถึงทางสื่อช่องทางอื่นอีกมากมายนะครับ

ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับทางครอบครัวของเด็กกันบ้างนะครับ
ครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของน้องดอม
น้องดอมที่บอกเป็นกัปตันทีมใช่ไหม
ใช่เขาเป็นทั้งกองหน้าแล้วก็เป็นกัปตันทีม

ชื่อเด็กชายดวงเพชรพรมเทพนี่ที่ผมบอกว่าผมชอบน้องคนนี้
เพราะว่าดูน้องแข็งแรงมีภาวะความเป็นผู้นำ
แล้วก็ได้เห็นภาพของรอยยิ้มในขณะที่อยู่ในถ้ำนะครับ
แต่ว่าคุณช่วงที่น้องดอมติดถ้ำอยู่เนี่ย
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมวันอังคารที่ผ่านมาวันเกิดน้องเขานะ
ครอบครัวบอกปีนี้ไม่ได้จัดงานวันเกิดให้เลย
เดี๋ยวออกมาก่อนนะลูกนะเดี๋ยวจะจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณแม่ของน้องดอมกันด้วยครับ
ผมอดุลสาวันสุขภาพดีครับ สวัสดีครับผมชื่อไนท์ครับ สุขภาพดีครับ สวัสดีครับผมชื่อนิกครับสุขภาพดี
แต่ความที่มาเขาเขาฆ่า

น้องสิบสามคนมีอะไรอยากจะบอก
กับแฟนๆ พี่ผมด้วยพี่ ตอนนี้

แนะนำก่อน มีมีทวงด้วยไหม
ทุกคนในบนโลกนี้ติดตามข่าว ตอนแรกแม่ยังไม่เชื่อว่าเป็นน้องดอม
ผอมแห้งไปหมดเลย เยอะ เยอะเยอะ แล้วก็ตอนที่บอกว่าผมดอม อ๋อผอมกว่าเดิมเยอะไหมคะ
ดวงเพชรครับ ถึงจะเชื่อว่าเป็นดอม แม่นึกว่าน้องดอมมันนอนอยู่ข้างหลังนั่นมั้ง คุณแม่จำไม่ได้
คุณแม่บอกว่าตอนแรกนึกว่าจะเห็นสภาพลูกคือ
นอนอ้าปากรองน้ำฝนอยู่ไม่มีเรื่องไม่มีแรง

ใช่ครับบอกผอมลงเยอะเหมือนกันนะครับ
แต่นี่เป็นการเปิดใจของคุณแม่ธนพรพรมเทพ
แม่ของเด็กชายดวงเพชรพรมเทพหรือว่าน้องดอมนะครับ
โดยเป็นการเปิดใจหลังจากได้เห็นคลิปของลูกชายแล้ว
แล้วก็ทั้งคุณแม่เองแล้วก็คนในครอบครัว

เห็นเสียงหัวเราะของน้องนะครับ

ตอนนั้นเธอแทบจะแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับ
แต่พอเจอตัวน้องแล้วรู้สึกดีใจมาก
และหากน้องดอมออกมาได้แล้ว

ทรงมีพระเมตตาและพระราชทานความช่วยเหลือมาโดยตลอด
ครอบครัวพรมเทพต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นนะครับ
คุณแม่ของน้องดอมยังขอบคุณจากใจเลย
สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกนายและอาสาสมัครทุกคนที่มาช่วยกัน
เพราะว่าทางครอบครัวก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนไปมากกว่า
จะดูแลและสั่งสอนน้องดอมให้เป็นเด็กดีนะครับ
แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ สาม กรกฎาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ
เป็นวันเกิดของน้องดอมอายุครบสิบสี่ปีเต็ม
ปกติแล้วที่บ้านก็อาจจะต้องมีการจัดงานวันเกิดให้น้องดอมนะ
แต่ปีนี้น้องดอมติดอยู่ในถ้ำ
ไม่เป็นไรคุณแม่บอกเดี๋ยวถ้าออกมาจากถ้ำ

นะฮะ
คือเป็นวันเกิดของน้องดอม ครบ สิบสี่ที่สาม อายุครบ สิบสี่
วันเกิดนี่ถ้าจะไม่เป็นขนมเค้กก็พิซซ่านั่นแหละ
คำว่าขอบคุณนี่ไม่มีอะไรจะมาทดแทน

มันก็พระเจ้าอยู่หัวนี่โอ้ พระเจ้าอยู่หัว บารมี ขอบคุณ ถ้าพูดไปที่ น้ำตานี่ไหลนะ ยายนี่น้ำตาไหลถ้าพูดนะ บารมีของท่าน

อมเป็นเด็กที่ชอบกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ
แล้วก็ดอมตั้งใจฝึกซ้อมทุกวัน
เตะฟุตบอลเดินสายกับเพื่อน

แต่ตัวคุณแม่เองมองว่าน้องยังเด็กอยู่ตัวก็เล็กนิดเดียว
ยังเป็นห่วงเรื่องความเป็นอยู่และอาหารการกินนะครับ

แต่ก็ให้สัญญาไว้ว่าขอให้ดอมเรียนจบจนม๓ก่อน
ถ้าอยากไปสโมสรไหนแม่ก็จะสนับสนุนทั้งนั้นนะครับ
ด้านของคุณตาและคุณยายของน้องดอมก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเด็กเนี่ย
หลานชายก็มักจะชอบเตะฟุตบอลอยู่แล้ว
ลูกฟุตบอลไปตกที่หลังคาจนหลังคามันพังไปหลายที

ไม่เคยต่อว่าคุณตาคุณยายบอกไม่เคยว่าเลยนะ
เพราะรู้ว่าเป็นสิ่งที่หลานชายรักเรื่องของการเตะบอล
แล้วก็จริงด้วยพอเริ่มโตขึ้นมา
แล้วก็เป็นกัปตันทีมได้เลยนะครับ